มีผู้หญิงเป็นเด็กลูกครึ่งอายุสักประมาณสิบสามปีนี่แหละ
เขาก็ไปแจ้งความว่าถูกชายคนหนึ่งข่มขืนเขามายาวนาน

แต่ว่าฝ่ายชายบอกว่าไม่ได้ข่มขืน

มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
เพราะว่าเด็กคนนี้ตอนอายุสิบสามไปเช่าห้องอยู่ข้างห้องเขา
แล้วถูกตาถูกใจก็เลยไปคบกัน

นี่คือนายอเนกศรีสุวรรณหรือว่านายบุญเนียมพันเลิศสุวรรณ
อายุห้าสิบสามปีเป็นชาวชนบุรี
ก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทยา
ลงวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้ามร้อยหกสิบสองปีก่อน
ถูกตำรวจกองปราบจับได้ที่แมนชั่นแห่งหนึ่งในปฐุมธานี
ในข้อหารร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งมีใช่ภรรยาของตนโดยมีและใช้อาวุธปืนนะครับ

ทำอาชีพก็รับเหมาก่อสร้างทำบ้านจัดสรรมือสองต่าง

ย้อนไปปี ห้าสิบ คุณผู้ชม

เขาไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งลูกครึ่งไทยเยอรมันอายุสิบสามปี
เด็กคนนี้ไปเช่าห้องพักอยู่ข้างบ้านเขา
โอ้เห็นแล้วแหมมันถูกใจเหลือเกิน

แล้วก็ซื้อรถจักรยานยนต์พร้อมกับโทรศัพท์มือถือให้กับเด็กผู้หญิงคนนี้

ความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกันเป็นเวลานานถึงเจ็ดปี

แล้วพอปี๕๗ทะเลาะกัน
เด็กจากสิบสามก็อายุยี่สิบแล้วนะทะเลาะกัน

เมียเขาเนี่ยท้องกำลังจะคลอดลูก

ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจว่าเขาเนี่ยมีการข่มขืนตอนอายุสิบสาม

ก็ต้องสอบปากคำกันต่อไปว่าเป็นการข่มขืนจริงหรือไม่อย่างไร

แต่แน่นอนเด็กคนนั้นอายุเพียงสิบสามในตอนนั้น

ถ้าอายุสิบสามปียังไงก็คือพรากผู้เยาว์แน่นอนนะคะ